ถามคุณผู้ชมถามทั้งสองท่านอีกที

ยอดขายเนี่ยพุ่งกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
หลังจากมีโครงการคนละครึ่งออกมานะครับ
แล้ว เจ๊เขาบอกเลย

นะฮะหลังจากที่ภาครัฐนะครับ
มีโครงการคนละครึ่งมาแล้วระยะหนึ่ง
บรรยากาศในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
เป็นร้านอาหารเวียดนามชื่อดังเมืองโคราช
เป็นอีกร้านที่บรรยากาศคึกคัก
ประชาชนทั่วไปมาใช้สิทธิในโครงการคนละครึ่ง
สั่งอาหารมารับประทานกันแน่นทุกโต๊ะ
สร้างความสุขให้กับเจ้าของร้านแล้วก็คนมากินนะฮะ
นางสรรญาธนัทนิชกุลหรือว่าป้าเหน่ยเนี่ย
อายุหกสิบแปดปีนะครับเจ้าของร้านเปิดเผยบอกว่า
ร้านของเธอเนี่ยนะเปิดให้บริการมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี
สืบทอดการทำอาหารต้นตำรับเวียดนาม
มาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ทั้งสองท่านมาจากเวียดนาม

ร้านแหนมเนืองก็ต้องแหนมเนืองมาสิครับนะฮะ
คือเธอนำวัตถุดิบมาทำเองทุกขั้นตอน
ซึ่งช่วงที่โควิดมันระบาดหนักนะครับ
ร้านของเธอได้รับผลกระทบเหมือนทุกร้านแหละครับ
ปิดร้านไปนานสามเดือน
พอสถานการณ์พอจะคลี่คลายผ่อนคลายลงได้

ตอนแรกก็ยังมีลูกค้าน้อยอยู่
จนกระทั่งมีไอ้คนละครึ่งเนี่ยแหละครับมาช่วยบรรเทาความเดือดร้อน

หลังจากที่เข้าร่วมโครงการมาได้
จนถึงขณะนี้กว่าหนึ่งเดือนแล้วนะครับ
เสียงตอบรับจากลูกค้ามาใช้สิทธิกับทางร้านเยอะเลย
ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นกว่าเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ

ขายดีจัดต้องเปิดร้านให้เร็วขึ้นครับ

ดีใจมากที่ร้านกลับมาขายดีอีกครั้ง
ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มรายได้กับทางร้านแล้วนะครับ
ยังช่วยให้ลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะฮะ

อย่างที่ คุณบุ๊คบอกไปเบื้องต้นนะครับ
คนละครึ่งเฟสสองเนี่ยเสนอเข้าคอรมอนะ
ใครที่ใช้เฟสแรกนะ ต่อเฟสสองได้อัตโนมัติเลย
ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับแล้วจะได้วงเงินเพิ่ม
แล้วเขาจะใช้ให้ยาวไปถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ

ก็ต้องดูนะว่าเขาขยายสิทธิ์กี่สิทธิ์นะครับแล้วเราก็ลงไปลงทะเบียนกันนะฮะ
ก็แก้ไขนิดนึงเมื่อกี้สำหรับโครงการเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
นั้นเป็นโครงการที่พิจารณาไว้แล้วเดือนตุลาคมถึงธันวาคม
แต่สำหรับของปีหน้าเนี่ยก็เอาไปพิจารณาพร้อมกันกับโครงการคนละครึ่งเฟสสอง
เพื่อจะได้ต่อยาวกันไปอีกสำหรับปีหน้าด้วย
ก็เป็นโครงการที่รัฐบาลเอาเงินไปใส่ในกระเป๋าท่าน
เพื่อเพิ่มกำลังซื้อกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวด้วย
แต่ก็ต้องขอร้องว่าร้านค้าอย่าหั่นครึ่งสินค้าเหมือนกัน
ใช่บางคนก็ไปลดคนละครึ่งเหมือนกันลดสินค้าลงนะฮะ